มีคุณยายท่านหนึ่งนะคะ ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างโรงเรียนค่ะ ในพื้นที่จังหวัดชลบุรีนะคะ แต่ว่ามีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมานะคะ มีนักเรียนในโรงเรียนเนี่ยที่คุณยายขายอยู่เนี่ย ท้องเสียไป หก คน โรงเรียนโพสต์ค่ะ โพสต์ในโลกโซเชียลมีเดียบอกว่าอย่าไปทานอาหาร อืม ค่ะ

อันนี้เองนะคะที่หน้าโรงพยาบาลชนบุรีค่ะคุณยายที่คิดสั้น
ชื่อว่านางชะอ้อนอายุหกสิบแปดปีเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยว
อยู่หน้าโรงเรียนในพื้นที่อำเภอกเกาะจันทร์ค่ะช่วงเวลานั้นนะคะ
มีพนางพยาบาลสองคนค่ะจะเดินข้ามสะพานลอย
เห็นคุณยายปีนปีนอยู่สะพานลอยเนี่ย
กำลังจะปีนออกไปนอกราวเหล็กดึงตัวไว้ได้ทันค่ะ
แล้วก็เรียกคุณยายลงมาเกลี้ยกล่อมจนคุณยายยอมเดินลงมา
กับพยาบาลสองคนเห็นไหมคะเดินจูงลงมาแล้วนะ
เดินพร้อมกันลงมาปลอดภัยค่ะจากการสอบถามคุณยายนะคะ
บอกสาเหตุที่คิดสั้นบอกว่าตอนแรกขายก๋วยเตี๋ยวอยู่หน้าโรงเรียน
แล้วเกิดมีเด็กหกคนท้องเสียเป็นเด็กนักเรียนในโรงเรียนนั่นแหละ
ทางโรงเรียนก็เลยส่งจดหมายแล้วก็มีการโพสต์ข้อความด้วยนะคะ
ทำสองอย่างพร้อมกันค่ะไปถึงผู้ปกครองแล้วก็โซเชียลมีเดียในโรงเรียนนะ
ทำนองว่าอาหารที่ขายรอบโรงเรียนมันไม่สะอาด
ทำให้เด็กท้องเสียอย่าไปซื้อกินยายบอกว่าปกติเนี่ย
ยายขายก๋วยเตี๋ยวมานานตั้งหลายปีไม่เคยเอาของสกปรกมาขาย
ไม่ใช่ยายแน่นอนแต่อย่างไรก็ตามมันส่งผลกระทบนะคะ
คุณยายบอกว่าปกติขายได้ สองร้อยถึงสามร้อย ชาม
แต่ตอนนี้ขายได้วันละไม่กี่สิบชามรายได้หดหายหมดค่ะ
ถามลูกสาวของคุณยายนะคะลูกสาวของคุณยายก็บอกว่า
เด็กหกคนที่ท้องเสียเนี่ยเอาจริงนะไม่รู้ไปกินอะไรมา
ทางร้านของคุณยายเนี่ยไม่ทราบและหลังจากเกิดเหตุสาธารณสุขมาตรวจแล้ว
ไม่น่าจะเกิดจากร้านของคุณยายแต่ทางโรงเรียนไม่มีการแก้ข่าวให้นะคะ
ตอนนี้ล่าสุดค่ะคุณยายชะอ้อนอาการดีขึ้นอารมณ์เย็นลง
รับปากว่าจะไม่คิดสั้นอีกจะคิดถึงครอบครัวให้มากขึ้นนะคะ
นอกจากนี้ค่ะผู้สื่อข่าวของเรานะคะ
หลังจากที่ลงพื้นที่ไปไปพบกับคุณยายชะอ้อน
คุณยายบอกว่าเชื่อว่าแบบนี้นะคุณยายบอกว่าถูกกลั่นแกล้งแน่เลย
เพราะว่าหลายปีก่อนลูกถูกครูในโรงเรียนขับรถชน
นางชะอ้อนก็เลยไปแจ้งความขอความเป็นธรรม
แต่ทางผอโรงเรียนได้ทำการย้ายครูไปอยู่โรงเรียนอื่น
แล้วก็ไม่ได้รับเยียวยาอะไรเพิ่มเติม
หมายถึงเหตุการณ์ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะก๋วยเตี๋ยวที่ทำให้คุณยายขายไม่ได้
บอกว่าต้องรอผู้บริหารของโรงเรียนหรือตัวแทนออกมา
ชี้แจงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพื่อความเป็นธรรมของทั้งสองฝ่าย
อย่างที่บอกไปนะคะอย่างไรก็ตามสาธารณสุขเข้ามาตรวจแล้ว
อาหารของคุณยายก๋วยเตี๋ยวของคุณยายสะอาดดี
ไม่น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เด็กท้องเสียค่ะ
ตอนนี้รออย่างเดียวนะคะรอโรงเรียนมาแก้ข่าวให้คุณยาย
คุณยายจะได้กลับมาขายได้ สองร้อยสามร้อย ชามต่อวันอีกค่ะ